สำหรับความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของนายธวัชชัยอนุกูล
เจ้าหน้าที่ที่ควบคุมห้องขังมีความบกพร่องต่อหน้าที่
ครับเพราะว่ารายงานข้อมูลที่คาดเคลื่อน
ดังนั้นตอนนี้เตรียมเอาผิดทางวินัยแล้ว
ติดตามเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานครับ พันตำรวจเอกไพศิษฐ์วงเมือง อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือ ดี เอส ไอ ยอมรับเป็นครั้งแรก ว่าเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ บกพร่องในการรายงานข้อมูล คดีของนายธวัชชัยอนุกูล อดีตเจ้าหน้าที่กรมที่ดินจังหวัดพังงา ผู้ต้องหาคดีปลอมเอกสารที่ดินโดยมิชอบหลายแปล

ได้ถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัย
ส่งผลต่อการรักษาที่ล่าช้าและไม่ตรงอาการ

เห็นชัดเจนว่าหนึ่งเจ้าที่มีการรายงานเท็จ

คือรายงานเท็จตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่เกิดเหตุเลยครับผม
การที่จะรายงานโดยเหตุว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ก็รายงานไม่ตรงข้อได้จริงครับผม
มีการปกปิดข้อที่จริงบางอย่างผู้บังคับบัญชาครับ
เช่นในส่วนของการใช้เชือกหรือว่าในการ

อันนี้คือหนึ่งในเหตุ หนึ่งถูกต้องครับผมถูกถูกต้องครับผม
ให้เป็นที่ประจักษ์แก่สังคม
จากตำรวจนครบานทุ่งสองห้อง

และผลสอบสวนของคณะกรรมการสอบสวนข้อที่จริงกระทรวงยุติธรรม
ที่ตั้งขึ้นมาสอบควบคู่กันไปด้วย
ขณะที่ตำรวจนครบานทุ่งสองห้อง
ยังคงเดินหน้าสอบสวนหาสาเหตุ
การเสียชีวิตของนายธวัชชัยอย่างต่อเนื่อง
โดยวันนี้ได้เชิญนายธวัชชัยบุญแก้ววัน

เจ้าหน้าที่นิติกรชำนาญการพิเศษกรมที่ดิน
เข้าสอบปากคำในฐานะพยาน
เกี่ยวกับการตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัย
และการลงโทษทางวินัยนายธวัชชัย
ในคดีปลอมเอกสารที่ดินคดีหลักที่ถูกออกหมายจับ

คุณธวัชชัย ได้ลาออกจากราชการไปเมื่อปี สองห้าสี่
แต่คำสั่งทางวินัยที่จะไล่ออกเนี่ย
เพิ่งมาในภายหลังเพราะเหตุว่าต้องรอให้คดีอาญา

หรือว่าคดีที่ในชั้นศาลให้ถึงที่สุดก่อนนะครับ
ก็ทราบในเบื้องต้นว่ามีการ ดำเนินการทางวินัยอยู่สี่เรื่องด้วยกันนะครับ

พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลทุ่งสองห้อง
ที่ดูแลกล้องวงจรปิดเข้าให้ปากคำ
เกี่ยวกับการดูแลระบบในเวลา สิบ นาฬิกา
การสอบสวนสาเหตุการเสียชีวิตของนายธวัชชัย

ก่อนจะสรุปสาเหตุการเสียชีวิต
ว่านายธวัชชัยถูกผู้อื่นทำให้ตายโดยเจตนาหรือประมาท

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน